ส่วนเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมค่ะพ่อพาลูกสาวนะคะอายุ สิบสอง ปีไปแจ้งความเอาผิดเจ้าของสุนัขค่ะ
มันกัดลูกสาวบาดเจ็บนะคะแล้วก็มีแผลที่ขาหลายแห่งทีเดียว
นี่คือนายสามารถป้อมทองค่ะนายสามารถก็พาลูกสาวอายุสิบสองปีนะคะไปแจ้งความที่สภ.หนองปลือจังหวัดชลบุรี
บอกว่าลูกสาวเนี่ยถูกสุนัขพันธ์พิษบูเป็นพันธุ์ผสมสีน้ำตาลสองตัวรุมกัดรุมขย่ำมีแผลที่ขาหลายแห่งเลย
แล้วเจ้าของสุนัขเองก็จ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลค่าทำขวัญ ห้าพัน บาท แต่ก็ไม่มีการพูดคุยเยียวยาอะไรอีกเลย
ก็เลยตัดสินใจพาลูกสาวเข้าแจ้งความเพราะลูกสาวไม่ได้รับความเป็นธรรม
อยากจะให้เจ้าของสุนัขรับผิดชอบดูแลมากกว่านี้อยากให้มาตกลงกันต่อหน้าตำรวจ
เพราะว่าตอนนี้ลูกเนี่ยกลายเป็นเด็กที่หวาดกลัวและมีความกังวลอย่างมากเวลาสุนัขจะเข้าใกล้
ตัวเล็กตัวใหญ่ก็แล้วแต่เธอจะกลัวสุนัขมากเลยนะคะแล้วก็กังวลด้วยว่าแผลที่ขาเนี่ยมันจะทำให้ลูกสาวเสียโฉมเป็นแผลเป็นได้ นะคะ ครับ
เด็กหญิงที่ถูกสุนัขกัดเนี่ยเล่าบอกว่าโดนกัดตอนที่กำลังไปซื้อของจะถึงร้านอยู่แล้วค่ะ
จู่สุนัขสองตัวก็วิ่งมาแล้วรุมเธอเจ้าของสุนัขเนี่ยวิ่งตามมาพยายามที่จะดึงสุนัขออก
แต่มันก็ยังกัดแล้วก็สะบัดด้วยจนล้มไปพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์
พอแยกสุนัขออกมาได้เจ้าของจึงพาไปทำแผลเบื้องต้นแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของสุนัขคือคุณจินตนานะคะก็บอกว่า
ตอนที่มันยังเด็กเนี่ยสามปีที่แล้วสุนัขสองตัวนี้เนี่ยคือเจ้าแคชเปอร์กับเจ้าโกโก้
มันกัดกันแฟนเธอเคยเข้าไปห้ามแล้วโดนกัดแต่หลังจากนั้นมันก็ไม่กัดใครอีกเลย
แล้วก็เนี่ยค่ะมาก่อเหตุครั้งล่าสุดนี่แหละ